วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นได้พาไปดูตลาดพริก
ซึ่งผลผลิตที่ไม่เพียงพอในปีนี้
ทำให้ต้องนำเข้าพริกสดจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ

ได้มีการนำเข้าแทบจะทั้งหมด
ในวันนี้เราจะไปดูผู้ประกอบการอาหารแปรรูปของไทย
ซึ่งก็เริ่มหันมาใช้พริกนำเข้าจากจีน

หลังจากพริกพันธุ์เมืองของไทย

อย่างเช่นพริกยอดสนแล้วก็พริกหัวเรือ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ

เร่งลำเลียงขนกระสอบพริกแห้ง

เพื่อนำไปผลิตเป็นพริกแกง
โดยรถบรรทุกจะมาส่งสัปดาห์ละสองครั้ง

นั่นก็หมายความว่าในหนึ่งสัปดาห์โรงงานแห่งนี้
ต้องใช้พริกแห้งนำเข้ามากถึง สิบหก ตัน
ปัจจุบันโรงงานแห่งนี้ใช้พริกแห้ง

แบ่งเป็นพริกนำเข้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
และพริกในประเทศประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมเท่านั้น

เลือกใช้พริกนำเข้ามากกว่าพริกในประเทศ
ก็เพราะว่าในพริกในประเทศนั้นมีไม่เพียงพอค่ะ

จะกองใหญ่กว่าพริกในประเทศค่ะ

ที่ทางโรงงานนั้นต้องการ สามสิบ ตัน
แต่ปีนี้นะคะผ่านมา หก เดือนแล้ว

จึงทำให้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศมากขึ้นนั่นเองค่ะ

จะเป็นพริกแห้งจากประเทศอินเดียและจีนเป็นหลัก
เพราะว่ามีคุณภาพดีใกล้เคียงกับพริกของไทย
ที่สำคัญพริกพวกนี้ไม่มีเชื้อลา

จากที่เราใช้มานะคะ

พริกต่างประเทศคุณภาพก็อยู่ในสถานะ
อยู่ในคุณภาพที่เรารับได้

รสชาติถ้าถ้าเทียบกับของไทย
ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อย
แต่ในคุณภาพหรือว่าสิ่งสิ่งที่เราผลิตออกไปแล้วเนี่ยผู้
ในฐานะผู้ผลิตถือว่ารับได้ก็คือผ่าน

เมื่อเปรียบเทียบระหว่างพริกยอดสนของไทย

ที่กิโลกรัมละ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบแปด บาท ตอนนี้แทบจะไม่แตกต่างนะคะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะ
ราคาของพริกนำเข้าเฉลี่ยแล้ว
ประมาณ หกสิบแปด บาทถึง เจ็ดสิบแปด บาทนะคะ

แต่ไม่ค่อยมีวัตถุดิบให้ใช้เท่าไหร่

หากพริกในประเทศมีไม่เพียงพอ
ก็จำเป็นต้องนำเข้าพริกแห้งทั้งหมด
เพื่อให้เพียงพอต่อยอดขายที่เพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้าต่อปี
เพื่อรองรับลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ
แต่ถ้าเกษตรกรไทยมีการหันมาปลูกพริกเพิ่มขึ้น
ก็จะเลือกใช้พริกของประเทศไทยก่อนเป็นอันดับแรก
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน